คุณผู้ชมครับข่าวต่อไปนี้เนี่ยสงสารทั้งเจ้าของรถสงสารทั้งเจ้าของอู่
นะมีผู้ใช้รถคนหนึ่งเขาเอาฟอร์จูเนอร์เนี่ยไปซ่อม ช่างก็ซ่อมเสร็จแล้ว ครับ
เมื่อวานเอารถลูกค้าไปเทสเดี๋ยววันนี้จะส่งมอบแล้ว
ขับขับอยู่ไฟไหม้พึบขึ้นมาที่ฝากระโปรงสุดท้ายวอดเกือบทั้งคัน
ถึงบอกว่าสงสารทั้งเจ้าของรถและเจ้าของอู่
นี่เจ้าของอู่จะได้ตังค์กลับเป็นเสียตังค์นะ
ถูกต้องฮะวันนี้นัดส่งมอบแล้ว
แต่ด้วยความที่ต้องเทสก่อนส่งมอบไงแล้วก็เกิดกลายเป็นภาพนี้
รชดามรอเรือสี่หกหกสามกรุงเทพมหานคร
รถคันนี้ไปจอดอยู่ที่บนถนน๓๔
ใกล้กับบริเวณเชิงสะพานปฐุมธานีสอง
ท้องที่หมู่สองตำบลบางแขยงอำเภอเมืองปฐุมธานี
เพลิงลุกไหม้ตั้งแต่หน้ารถลุกลามไปจะทั้งคันอยู่แล้วนะฮะ
ก็ทั้งคันแหละฮะสภาพนี้นะดับไม่ทันหรอกนะฮะ
ยางก็ระเบิดดับเพลิงก็ฉีดน้ำ
นะฮะไม่ถึงสิบห้านาทีเพลิงสงบแต่ว่าแน่นอนครับ

สอบสวนนายธีมรเดชจงเลิศทิติ
เป็นคนขับรถแล้วเป็นเจ้าของอู่
ขับออกมาจากอู่แป๊บเดียว
บอกว่าก็เอารถออกมาเทสนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้คือวันนี้แหละ
จะนำรถไปส่งมอบให้กับลูกค้าแล้ว
ซ่อมเสร็จก็ขับออกมาทดลองสักหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ซ่อมแล้วขับได้ดีไหมอะไรอย่างนี้

มันมีไฟลุกไหม้ที่บริเวณด้านหน้าห้องเครื่อง
ก็เลยจอดรถพยายามจะเปิดฝากระโปรงของรถ
แต่มันเปิดไม่ออกครับไฟมันลุกไหม้เลย
ก็ต้องโทรแจ้งตำรวจโทรแจ้งดับเพลิงประสานมา

ก็มีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร